คนนี้คุณผู้ชมค่ะดราม่ารายวันแล้วแต่ละเรื่องนี่นะ
ร้อนแซ่บทั้งนั้นเลยนะฮะ

ก็กางขาโชว์ท่าประหลาดไปเลย
เล่นใหญ่มากแม่กระแตอาสยามคุณผู้ชม

ก็แล้วแต่ในเรื่องของชุดเสื้อผ้าการขึ้นโชว์
ก็บอกว่าไม่เหมาะสมบางคนก็บอกว่าเกินงามไปเปล่า
รวมไปถึงท่าเต้นที่ร้อนแรงกว่าแดดของเมืองไทยตอนนี้ค่ะ
แต่ก็ทำให้ชาวเน็ตบางส่วนก็เลยเข้ามาแซะเธอว่า
สรุปแล้วขายเพลงหรือขายอะไรกันแน่จากกระแต ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะกระแตออกมาเปิดใจชี้แจงกับพี่ๆนักข่าวถึงประเด็นดังกล่าวชุดที่เห็นเนี่ยเป็นเพียงแค่ชุดที่ใส่ในการถ่าย เอ็ม วี เท่านั้นค่ะแล้วก็เซฟทุกอย่างไม่ต้องห่วงชีวิตจริงไม่ได้ใส่แบบนี้ แรง
ไปเดินตลาดหรอกนะคะคุณพี่ใครจะมองว่ามันโป๊มันเปลือยไปก็อยู่ที่คนมอง
ส่วนตัวของแตเนี่ยยอมรับว่าชินแล้วค่ะ

ไม่มีอะไรแพทแวบวับออกมาให้คุณได้ตื่นเต้นกันหรอกจ้า
ลั่นทุกอย่างนะจ๊ะว่าที่เธอทำมาเนี่ย
รับรู้ทุกอย่างคือมาแพลนมาอย่างดีแล้ว
เดี๋ยวไปฟังกระแตกันหน่อยค่ะ

Fierce อะมันดูมั่นมันดู strong แข็งแรงดี

ไม่ไม่รู้สิว่าจะโป๊ไหม

สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มชินแล้ว

ต่างชาติเยอะเขาก็ใส่กันแบบนี้เป็นปกติ

แต่ถ้าเดินตลาดเราก็ไม่ใส่แบบนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
แต่อยากให้ทุกคนนะคะมองเห็นถึงความตั้งใจ
ในเรื่องของการทำเพลง

มันไม่ใช่แค่ถ่ายเสร็จกลับบ้านเนี่ย
มันมีการคิดมันมีกระบวนการหลายอย่างกว่าจะได้เนี่ย

เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ทีมงาน
แต่ที่เธอพูดมันก็ถูกของเธอนะ ก็จริงค่ะ

เรื่องชุดผ่านไปยังไม่หมดค่ะ
ยังเจออีกหนึ่งดราม่าอย่างต่อเนื่องก็คือ

เน็ตอีกแล้วอันนี้เราไม่พูดตัวเองนะ
บอกว่ากระแตอาสยามอวดรวยไปเปล่า

แต่ว่าแบบว่าโชว์ห้องนู้นแล้วห้องนี้กี่ล้าน
ห้องนั้นกี่ล้านเยอะไปหรือเปล่า

แค่ยอมรับมันเพราะว่าส่วนตัวเธอนี้นะ

ทั้งหมดทั้งมวลบอกเลยว่าก็คนมันไม่เคยมี

ก็ภูมิใจกับน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ
ก็เลยขออวดหน่อยด้วยความภูมิใจค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคนเขาอวดรวย
เพราะว่าเขามีที่มาที่ไป
รายได้ทุกอย่างมีที่มามีที่ไป